คบหากันมาอย่างยาวนานค่ะซึ่งตั้งแต่มีกระแสข่าวมานะคะ
แหลมก็เก็บตัวเงียบแต่ว่าล่าสุดนะคะ
อาจจะพบกับสื่อมวลชนครั้งแรกวันพรุ่งนี้ค่ะ
จะไปร่วมงานมอบรางวัลของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ที่โรงแรมอโนมาแกรนด์กรุงเทพด้วยตัวเองค่ะ
ซึ่งเจ้าแหลมนะคะก็ถูกให้รับรางวัลนักกีฬาอาชีพยอดเยี่ยมค่ะพร้อมด้วยโชคชัยพิสิทธิ์วุฒินันท์ที่ได้รับรางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม
ซึ่งเสี่ยหุยโค้ชของเจ้าแหลมนะคะก็ได้บอกว่าอย่าเพิ่งถามเรื่องความรักแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างศรีสะเกษกับน้องเก๋พัชรีวรรณกันหาอดีตแฟนสาว
เพราะว่าเจ้าแหลมยังไม่พร้อมให้คำตอบค่ะตอนนี้ก็ปล่อยให้พักจากการฝึกซ้อมด้วยนะคะ
และก็เตรียมที่จะเลื่อนไฟป้องกันแชมป์ออกไปจากที่แต่เดิมนะคะ
มีคิวจะป้องกันแชมป์สิงหาคมเลื่อนออกไปเป็นเดือนตุลาคมค่ะ
และถ้าเจ้าแหลมพร้อมจะเปิดใจเมื่อไหร่ก็จะแถลงข่าวให้ทราบโดยทันที
อยากจะขอร้องสื่อให้เห็นใจและก็เข้าใจศรีสะเกดด้วยค่ะ
เจ้าของตำแหน่งชาวบราซิลได้สำเร็จค่ะ
เอาชนะคะแนนนะคะไม่เป็นเอกฉันท์สองต่อสามเสียงค่ะหลังจากดวลกันเดือดจนครบห้ายก
จากสุภาชัยพราน ยี่สิบหก นะคะ เป็นยอดมวยเข่าประเภทสูงยาวเข่าดีที่ฟอร์มกำลังสดมากๆค่ะ